เอาพูดถึงโควิดสิบเก้าทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขาดทุนขายของก็ไม่ได้
บางร้านก็ต้องปิดตัวไปและช่วงเวลาแบบนี้มันยังมีบางคนนะไม่รู้เรียกว่าคนอะไรดีอะ
ซ้ำเติมซ้ำเติมเข้าไปอีก
ว่านิสัยไม่ดีอาจจะน้อยเกินไปก็มิจฉาชีพแหละค่ะคุณผู้ชม
ไปซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้าเขาก็พยายามทำมาหากินกันรายวันเนาะ
จ่ายแบงค์พันธุ์ไปก็ได้เงินทอน อ่าดีใจ
กลับบ้านไปสบายใจเฉิบเลยพ่อค้าแม่ค้ามานั่งเช็คเงินดูอ้าว
แบงค์ปลอมระบาดอีกแล้วคุณผู้ชมระมัดระวังกันให้ดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็เป็นใครก็ต้องเซ็งกันล่ะค่ะแม่ค้าขายของงานอายุทยามรดกโลก
เจอแบงค์ปลอมแบงค์พันห้าใบรวดเลยค่ะ
เจอแบงค์ปลอมมาห้าพันแบบนี้เสียความรู้สึกมากแต่ไม่เป็นไรทำบุญนะคะ
อันนี้เป็นปากกาทดสอบแบงค์ปลอมนะคะ อ่า ขึ้นสี น้ำตาลแปลว่าแบงค์ปลอม
แต่ถ้าแบงค์จริง ไม่เป็นไรค่ะทำบุญให้เนาะ อ่า อันนี้แบงค์จริง
แบงค์จริงขีดแล้วจะไม่ติดค่ะ นี่เขาเช็คกันแบบนี้มันมีปากกาในการเช็คอะค่ะ
ถ้าแบงค์จริงเนี่ยขีดไปมันจะไม่ติดเพราะว่าลักษณะของกระดาษ
ลักษณะของการตีพิมพ์เนี่ยเขาใช้วิธีแบบพิเศษที่ทางธนาคารเท่านั้นที่เป็นคนจัดทำ
เนี่ยติดปลอม โอ้โ ห สงสาร แล้วเขาเจอห้าใบเลยอะ ค่ะ แม่ค้านะเขายังเหมือนกับว่าพยายามไม่คิดมากเขาก็บอกเออทำบุญให้ละกันแต่เอาจริงๆก็เซ็งละค่ะ
เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะคะคือเสียงของนางสาวนิธิวันสุขสมวุฒิอายุยี่สิบสามปีค่ะ
เธอเป็นเจ้าของร้านขายชุดนอน ก็ตั้งใจอัดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายให้ระมัดระวังแบงค์ปลอมนะคะแบงค์หนึ่งพันนี่แหละ
เธอบอกเธอโดนมิจฉาชีพแฝงตัวเป็นลูกค้าเอามาใช้จ่ายที่ร้านเนี่ยห้าใบเลยเสียหายไป ห้าพัน บาทอะค่ะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพบกับเจ้าของร้านคนนี้นะคะเธอก็บอกว่าไปขายของที่งานอยุธยามรดกโลก
กลับมาถึงบ้านก็ต้องมานับเงินแหละเนาะว่าเอ๊ะวันนี้ขายไปได้เท่า ไหร่จะได้รู้ว่าเออมันกำไรมันขาดทุนยังไงบ้าง ค่ะ
หยิบมาบางใบสัมผัสมันแปลกทำไมแบงค์พันธุ์ใบนี้มันดูบาง
เอาปากกาตรวจแบงค์ปลอมมาลองขีดดูเพื่อตรวจสอบว่าจริงหรือปลอม ไอ้ปากกานี้เป็นปากกาพิเศษนะคะ
ถ้าถ้าขีดลงบนแบงค์จริงเนี่ยมันจะไม่ติดสี โอ้ไปซื้อไว้นะแบบนี้นะ
แต่ถ้าขีดละมวลแบงค์ปลอมเท่านั้นแหละสีชัดเลยค่ะ
เจอห้าใบเต็มเลยที่มีสีน้ำตาลปรากฏขึ้นมาเธอเลยต้องฉีกทิ้ง
เพราะว่าไม่อยากให้ธนบัตรเหล่านี้เนี่ยมันไปถูกหมุนเวียนต่อเนี่ยเห็นไหม
สีมันก็ค่อนข้างต่างกันแต่ด้วยความเป็นธนบัตรคนละคนละรุ่นอะ ค่ะ
บางคนก็อาจจะไม่ทันสังเกตว่าเอ๊ะมันจริงมันปลอมมันแบบไหนยังไง
ก็ต้องลองซื้อมาปากกานี่ดีเหมือนกันนะแนะนำให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคน
แต่ซื้อติดมือไว้เลยรับเงินมาปุ๊บติ๊กไว้หน่อย
แล้วก็บางคนบางทีลูกค้ารุมไงอาจจะรีบนะแต่ว่าเพิ่มเวลาสักนิดนึงนะ
เช็คสักนิดนึงว่าแบงค์จริงแบงค์ปลอมนะ
ใช่ค่ะเนี่ยเธอบอกนะคะนางสาวนิทวันบอกว่า
เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดเลยว่าจะเจอกับตัว
มันเหมือนคนเหนื่อยฟรีเราทำงานหาเงินแล้วก็ลงทุนลงแรงเนาะ
แล้วก็เนี่ยมีคนมาเอาเปรียบเชิดของไปเฉยแบบนี้
อยากให้ตำรวจกวาดล้างให้ได้เร็วเพราะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะขาดทุนเอานะคะ
ก็อยากให้ทุกคนระวังเนี่ยขนาดเธอระมัดระวังตัวแล้วเนี่ย
ช่วงชุนละมุนมันห้ามยากจริง